โทนคือเครื่องดนตรีที่สำคัญของรำโทนโคราชโดยโทนที่ใช้นี้จะมีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น
เป็นวัตถุดิบที่ทำจากดินเหนียวมาปั้นแล้วนำไปเผาแบ่งเป็นสามส่วนคือ
ส่วนแรกคือหน้าโทนที่จะใช้หนังสัตว์เช่นหนังงู ส่วนที่สองคือหม้อหรือคอโทน
มีลักษณะคล้ายหม้อดินเผา และส่วนที่สามคือปลี มีลักษณะคล้ายกับปลีกล้วย
มีส่วนที่ต่อจากปลีเรียกว่าก้นโทนที่มีลักษณะม้วนเป็นขอบกลม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน